เรื่องนี้เรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ
ล่าสุดพี่ลูกหมีรัศมีเป็นนางแบบอยู่ดีก็ผ่านตัวมาเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคุณ
แล้วชื่อของเธอเนี่ยมันมีไปเกี่ยวข้องกับคุณเอิร์กเรเดอเลอร์

แต่ในกระแสโลกโซเชียลเอาพูดกันตามตรงนะ
ภาพลักษณ์ของเขายังไม่ได้ถูกให้มองแล้วดูดีขึ้นเลยนะ
เพราะว่าหลายคนยังมีความคลางแคงใจจากการที่เขานั่งแถลงข่าวไปยาวชั่วโมงนะ

ไม่ใช่เรื่องหน้าเขาเรื่องธุรกิจเขา
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยจะกระทบกับงานของพี่ลูกหมีหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปฟังพี่ลูกหมีกันดีกว่าว่ากังวลใจเรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ
ส่วนเรื่องการเงินพี่กับเอิ๊กไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แล้วก็ค่อนข้างมีความชัดเจนในการที่สัญญาหรือว่า
เรื่องการทำงานเราคุยกันระดับหนึ่งเบื้องต้นแล้วค่ะ
ความไว้ใจพูดตรงว่าก็ยังไว้ใจน้องเอิร์กอยู่
แล้วก็เรารู้จักเอิร์กมาระดับหนึ่
แล้วก็ก่อนมีเรื่องเนี่ยลูกหมีได้พูดคุยกับเอิร์กแล้ว
แล้วก็จริงก่อนที่น้องเก๋จะเสียไป
น้องเก๋โทรหาพี่ด้วยเราก็เลยมีข้อมูลนิดนึงอะค่ะ

ไฟมันวูบนะคะบอกว่าไม่รู้เป็นไรคุณผู้ชมแล้วแต่ความเชื่อ
เขาบอกว่าพอ พี่ลูกหมีพูดชื่อคุณเก๋ไฟมันวูบลงเลย ความบังเอิญ
แล้วคุณเก๋คุณลูกหมียังแบบว่าเลิกรัก
นิดนึงนิดนึงส่วนนักแสดงอีกคนค่ะที่เข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของคุณเอิร์ก
แบบค่อนข้างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวนะอย่างคุณแตงโมนิดา
เจ้าตัวก็ชี้แจงมาเหมือนกันว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าเข้าใจหัวอกของคนที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
มีความคิดที่จะทำร้ายตัวเองก็แค่นั้นเองค่ะไม่ได้เกลียดอะไรกันนะคะ
ที่โมตามเข้าไปเผือกเนี่ยด้วยความที่มันมีมันมีเรื่องราวบางช่วงชีวิตที่เราคล้ายเขา
เราอยากจะอธิบายแทนเขาจริงก็เอาตรงมันไม่ใช่เรื่องของโมหรอก
แต่ว่าโมมีความรู้สึกว่าสังคมยังให้พื้นที่กับคนที่เจ็บช้ำในหัวใจน้อยไปหน่อย
เลยมีความรู้สึกว่าถ้าโมพูดแทนเขาได้โมก็อยากจะพูดเท่านี้เอง
ในฐานะที่เป็นโรคเดียวกันแล้วก็เคยมีความรู้สึกเดียวกัน
แต่คุณเอิร์กเองก็มีการตอบกับคุณแตงโมเหมือนกันนะ
เม้นถึงพี่เก๋ดีกว่าไฟจะได้ดับอีก